แต่ว่ายังคงมีเรื่องของเหตุการณ์อุบัติเหตุแล้วก็เหตุอาจกรรมมาฝากกัน
ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปตรวจสุขภาพมา
แล้วพบว่าตัวเขาเองป่วยทางจิต
เครียดมากเดินขึ้นไปบนชั้นแปดของอาคาร
แล้วก็กระโดดลงมาเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ตำรวจสนพระพราชัยหนึ่งพร้อมกับแพทย์เวร
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิปเต็กตึงเข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูงสิบชั้นลักษณะแบ่งให้เช่าขายสินค้า
ข้างอาคารเนี่ยพบศพของนายฐานุพงศ์อภิชาติโชคอนันต์อายุหกสิบหกปี
สภาพศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่นะฮะ
กระเป๋ากางเกงเนี่ยไปตรวจสอบมีกระเป๋าเงินอยู่มีบัตรประชาชน
แล้วก็มีบัตรผู้ป่วยของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา
แล้วก็กระดาษโน้ตหนึ่งแผ่นเล็กเนี่ยคุณผู้ชมลายมือเขาเขียนว่า
เครียดจากผลการตรวจร่างกายนะครับตรวจสอบบนลานจอดรถชั้น
แปดไปพบถังสีขนาดกลางวางไว้หนึ่งใบติดผนังก็เลยมีการรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
จากการไปสอบสวนรบพอก็บอกว่าอาคารนี้นะฮะเป็นในส่วนของการขายสินค้า
แต่ว่าปิดให้บริการไปแล้วแต่ว่าอาคารจอดรถชั้นสี่ถึงชั้นสิบเนี่ย
เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เลยเปิดประตูข้างไว้สำหรับลูกค้าที่นำรถไปจอด
แล้วก็ให้เดินขึ้นลงนะครับเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าชายคนนี้นะฮะ
ไปที่ชั้นแปดกำลังหิ้วถังสีขึ้นไปก่อนจะเอาถังสีไปวางกับพื้น
แล้วก็ปีนขึ้นถังสีแล้วก็กระโดดลงมาจากชั้นแปด
เสียชีวิตก็จะมีการประสานญาติมารับศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ